ดารงดาราอย่างว่าเลยก็เดือดร้อนเหมือนกันค่ะก็ต้องหาอาชีพสำรองกันมา
บางคนเห็นบอกว่าไปขับรถส่งอาหารขับรถส่งของอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดี
เป็นอาชีพที่ดีแต่อาจจะไม่พอคุณผู้ชมค่ะ
มาดูหน่อยดีกว่าว่าอาชีพของเหล่าซุปตาอาชีพเสริมเนี่ยที่จัดหาสัญหากันมาเนี่ย
มีอะไรบ้างทำแล้วปังทำแล้วรวยนะคนแรกเลยค่ะลูกทุ่งสาวพราวเสน่ห์จ๊ะนงพนี
บอกเลยว่าอึ้งเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าจ๊ะนี่นะคะชอบสะสมพระเครื่อง
เห็นเป็นสาวเปรี้ยวขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะแต่นี่วันนั่งส่องพระนะจ๊ะ
กลายมาเป็นเซียนพระอยู่แล้วแล้วก็เปิดให้เช่าแบบจริงจังด้วยค่ะ
ซึ่งก็แรกเริ่มเดิมทีก็มาจากนี่แหละคนใกล้ตัวนี่ไงนะฮะพี่แจ๊คธนพล
คนรักเขาแหละรักแล้วก็ศรัทธาแล้วก็ชอบพระเครื่องมากเลย
ตอนนั้นจ๊ะบอกไม่อินไม่เข้าใจจนทะเลาะกันบ่อยเลยค่ะ
เวลาพี่แจ๊คนี่นะคะเสียเงินไปเช่าพระแพงอันก็เล็กนิดเดียว
บอกโอ้ยจ่ายเงินไปเยอะแยะมากมายแต่พอรู้ว่าเฮ้ยมันทำรายได้ได้นะ
แบบปังเลยหลังจากนั้นแจ็คไม่ต้องจ๊ะเอง ขอนั่งส่องมาเองเลย
เปิดแผงเช่าพระมีเงินเข้าเดือนเป็นแสนเลยจ้ะแม่คุณเอ้ยนะคะ
ขณะเดียวกันที่พระเอกรุ่นใหญ่วัยห้าสิบ พลัส เอออย่างพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์
ความลับแตกเมื่อเร็วนี้เองคุณผู้ชมเขาบอกว่าเพิ่งทำอาชีพเสริม
รับเปลี่ยนเบอร์มงคล คือเขาเปลี่ยนมานานแต่เราเพิ่งรู้เขาเปลี่ยนมาเป็นสิบปีแล้ว
แท่งเนี่ยเปิดเผยว่ามาจากความชอบในเรื่องของตัวเลขค่ะแล้วก็ไม่ได้แบบว่างูงูปลานะ
ตำรามาแล้วศึกษามาอย่างดีเปลี่ยนเบอร์ตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง
เป็นไงชีวิตอุ้ยปังกันเป็นแถวหลังจากนั้นก็เลยเปิดให้บริการค่ะ
พี่น้องดาราศิลปินก็มาเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กันใหม่หมดเลย
ครึ่งข้อนวงการถึงว่าเวลาติดต่อสัมภาษณ์โทรหาใครไม่ติดเลย
มีลูกค้าเป็นเพื่อนดาราดังหลายคนนะคะแต่ว่าพี่แท่งก็บอกว่า
พี่ขออยู่เงียบดีกว่าไม่ออกสื่อนะใครอยากจะมาเปลี่ยนเบอร์ก็
ติดต่อพี่มาแล้วกันเดี๋ยวจัดให้อ่าปิดท้ายกับดาราสาวอาร์ติสค่ะ
กระติ๊บชวันกรขอลงเสดี่ยงธิดาเมืองมีดนะไม่ไปแล้วเมืองทิพย์นะจ๊ะ
เพลิงพระนางมาจับเข็มหน่อยรับอาชีพเป็นช่างศักดิ์
ศักดิ์จริงไม่ใช่ตัวแสดงแทนค่ะทำเองเลยคุณผู้ชมค่ะ
กระติ๊บเนี่ยเปิดใจกับเราว่าพอมาลองทำดูจริงมันมีความสุขนะ
มันก็คืองานศิลปะอย่างหนึ่งใช้สมาธิแล้วก็เพิดเพลินไปกับงานศิลปะ
ที่ตัวเองตั้งใจวาดตั้งใจทำที่สำคัญรายได้การเป็นช่างศักดิ์ของเธอ
บอกเลยว่ามากมายไม่แพ้กับการเป็นดารานะจ๊ะ
และกระติ๊บก็อยากให้ทุกคนเปลี่ยนมุมมองด้วยว่า
งานศักดิ์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นงานแนวดิบเถื่อนนะ
หรือว่าแบบหลายคนคิดถ้าแบบสมัยโบราณนะ
เขาบอกว่าต้องเป็นคนคุกเท่านั้นแหละที่สั่งมา
แต่มันคือศิลปะบนร่างกายคุณผู้ชมค่ะ
ที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถไม่แพ้อาชีพอื่นเลยจ้า
ที่จริงๆติ๊บเริ่มเริ่มสักเพราะว่าช่วงโควิด
เหมือนเราเกิดคำถามในตัวเองว่าเราเป็นอะไรได้บ้างนอกจากดารา
เราก็รู้สึกว่าเอออาชีพศักดิ์นี่แหละเป็นอาชีพที่รวย
ตั้งแต่ที่มาอยู่มาอยู่วงการศักดิ์
รู้สึกว่าน้อยใจนะที่บางคนตีค่าของศิลปะ
คือคือแบบเหมือนกับราคาเท่านี้คงง่ายคงง่ายไม่แพงหรอก
แต่จริงสิ่งที่เราที่เรากว่าจะได้มาถึงขั้นนี้
เราต้องแบบโหปวดหลังเนอะ
มันต้องติดคุกไม่ต้องอะไร

แล้วก็ช่างแต่ละคนก็ฝึกมาค่อนข้างอย่างเยอะ
เดี๋ยวใกล้ปิดละครเรื่องเมียหลวงใช่ไหมคะ

เป็นไงล่ะทุ่มเทเนอะ
นอกจากสักเก่งด้วยต้องปากหวานด้วยนะคะ

ติดที่ว่าพื้นที่ข้างหลังพี่แจ๊คไม่ว่างแล้ว

ต่างประเทศเนี่ยรายได้มากกว่าหมออีกนะ

แต่ทุกอาชีพก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทั้งนั้นนะคะ